เอาไปดูที่ปฐุมธานีกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
มีเหตุการณ์ที่อาสาประมงเข้าไปตักเตือนวัยรุ่น
ที่กำลังยิงปลาตกปลาอยู่ในเขตพ่อพันธ์สัตว์น้ำค่ะ
แล้วปรากฏว่าถูกทำร้ายร่างกายกลับมาเลือดอาบเลยค่ะ
นี่เป็นช่วงที่นายดำรงแย้มพึ่งค่ะเป็นอาสาสมัครประมงนะคะ
ถูกทำร้ายร่างกายค่ะเข้าไปเตือนวัยรุ่นบอกไม่ให้มายิงปลาตรงนี้
เพราะตรงนี้เป็นเขตเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ
ก็อยู่ตรงท่าน้ำตลาดปฐุมธานีหน้าแผงค้าปลานะคะ
นายดำรงเนี่ยถูกทำร้ายจนมีแผลแตกที่หางคิ้วแล้วก็ที่ดวงตาเลือดไหลอาบหน้าเลยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาตกปลายิงปลาที่ท่าน้ำ
ค้าก็มาแจ้งเพราะเขาเป็นกรรมการตลาดและเป็นอาสาประมงด้วย
เขาก็ทำหน้าที่เข้าไปเตือนแต่คนกลุ่มนี้เนี่ยขอดูเอกสาร
เขาก็เลยให้เจ้าหน้าที่ประมงเอาเอกสารมาให้ดู
พอเห็นเอกสารก็ไม่สนใจนะคะก็มีปากเสียงกัน
ผู้ชายในคลิปเนี่ยเข้ามาต่อยเขาแล้วก็เดินขึ้นไปขึ้นลำปืนยิงปลา
เขาเห็นท่าไม่ดีแล้วก็ถอยออกมาแ ต่วัย รุ่นคน อื่นๆที่มาด้วย กันสิบกว่าคนเนี่ยเยาะเย้ย มาก อันธพาลจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็เข้ามาทำร้ายจนเป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
คนที่ขอใบอะมันยังไม่อยู่ตรงนั้นทีแรกก็บอกว่าให้แม่มันดูได้แม่มันนั่งอยู่เนี่ยให้แม่ดูก่อน พอแม่มันดูปุ๊บลูกมันก็ขึ้นมาขึ้นมาดูพอดูเอกสาร แล้วเสร็จปุ๊บมันก็บอกว่า ไม่สนหรอกมันไม่ใช่ บอกมันมัน
มันมันหากินบอกมันไม่สนแล้วมันหากินรอบแรกรอบแรกต่อยก็หลายหมัดอยู่ผมสู้มันไม่ได้หรอกมันตัวใหญ่กว่า มาซัดเปี้ยง
เนี่ยเปรี้ยงสองเปรี้ยงแรกนี่ถึงขั้นแตกเลยนะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันก่อนนะคะ
วันนี้ตำรวจสภเมืองปฐุมธานีก็ลงพื้นที่ไปดูตรงจุดเกิดเหตุนะคะ
พบวัยรุ่นห้าคนกำลังยิงปลากันอยู่เลยแล้วหน้ารถก็มีปลาอยู่จำนวนนึงด้วย
ตำรวจก็เข้าไปเตือนค่ะตำรวจเข้าไปเตือนเนี่ย
ยังมีการปะทะคารมกันกับวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่เลยนะคะ
ซึ่งก็ย้ำนะคะว่าไม่ให้มาหาปลาตกปลาที่นี่
แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะสอบปากคำผู้บาดเจ็บ
แล้วก็เรียกออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ประมงจังหวัดปฐุมธานีบอกว่าตั้งแต่วัดหงษ์ปฐุมมาวาด
จนถึงตำบลปากตรอกอำเภอเมืองปฐุมธานีเนี่ยนะคะ
ตรงจุดนั้นเป็นเขตรักษาพันธ์สัตว์น้ำห้ามจับสัตว์น้ำนะคะ
หลายท่านไม่ทราบนะคะความกว้างเนี่ยเต็มลำน้ำเลย
เขาห้ามนะคะมีประกาศตั้งแต่ปี
ถ้าฝ่าฝืนมีความผิดนะคะนี่ค่ะแต่ก็ยังมีการจับกันแบบนี้
นี่ตำรวจไปเตือนแล้วนะคะล่าสุดนะคะ